อีเย็นเนี่ยเขาได้คุณหลวงคนใหม่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม

เขาบอกเลยว่าไม่ใช่มือที่สามไม่ได้มีการแย่งมาแต่อย่างใดนะจ๊ะ

สายรุ้งที่เหมือนกันใช่ไหม
งานเข้าเลยจ้าสำหรับนางเอกหน้าหวานแยมมัธิรานะคะ
หลังมีคนตาดีแอบเห็นเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นหวาน
คือฉันว่าไม่ใช่เป็นคนตาดีอะฉันว่าทุกคนเห็นนะเนาะ ว่าแบบมีการโพสต์ภาพเหมือนกันนะ เออ แล้วเป็นภาพ ที่เหมือนกันกับไฮโซบอสอดีตหวานใจของนางเอกวิกหมอชิดอย่างมินพิชยานะคะ เออเออเออเฮ้ยน่ารักนะเพิ่งเห็นหน้าไฮ เอ่อไฮโซบอสชัดๆเนี่ย
มีหลักฐานชัดเจนแบบนี้เจ้าตัวก็ไม่วายโดนเอี่ยวเลยว่าเป็นมือที่สามที่ทำรักของนางเอกรุ่นพี่พังหรือเปล่านะ
ล่าสุดค่ะนางเอกสาวหน้าหวานออกมาเคลียร์ชัดเรื่องนี้แล้วว่า
รับเลยว่ากำลังคุยกับบอสอดีตหนุ่มคนสนิทของมินอยู่จริง
พร้อมกับยืนยันว่าไม่ใช่มือที่สามอย่างแน่นอนนะคะ

ได้มีการสอบถามถึงสถานะของฝ่ายชายแล้ว

เจ้าตัวค่อนข้างซีเรียสที่ถูกโยงเป็นมือที่๓
จึงอยากแจ้งให้ทุกคนเข้าใจว่าเป็น

ส่วนความสัมพันธ์จากนี้ก็คงไม่รีบร้อนอะไร
พร้อมตอบแบบเขินด้วยว่ายังไม่พร้อมเรียกคำว่าแฟนนะคะ
อาจจะเป็นมือที่สาม

คือถ้าเรารู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว

ซึ่งมันก็โอเคก็

ที่ค่อนข้างซีกับน้องสาวเขา

ก็หลังจากนั้นก็เริ่มคุยกันนะคะ
ที่คนมองว่าแบบเออเราเป็นมือที่สาม
อะไรเงี้ยเราซีเรียสไหมคะ

ให้ตัวเองเสียแบบนั้นเราคงไม่ทำให้ตัวเอง

เรื่องนั้นจริงโดยส่วนตัว

แต่ว่าเราก็เหมือนไม่บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วอะค่ะ

ก็ต้อง ผ่านมันไปด้วยกันแต่ว่า

ยังค่ะยังยัง

เดี๋ยวนี้ในวงการบันเทิงเขามีคำจำกัดความเยอะ

ห่างกันแต่ไม่ได้เลิกอะไรอย่างนี้เยอะ

คำจำกัดความใหม่ ต้องบรรยัติศัพท์ใหม่
ของเฉพาะดาราหรือเปล่า ใช่ใช่
ถ้าเป็นคุณนี่ตกลงคบหรือเลิก?

ยักยึกยึก อันนี้ชัดเจน
กับบอสกับมินเนี่ยคือต้องชัดเจนนะคุณผู้ชม
คือบอสกับมินเองเขาก็เลิกคุยกันไปแล้ว
โอเคว่าแยมเนี่ยไม่ได้ไปแย่งมานะคะ
ก็เป็นจังหวะที่หลายคนอาจจะมองว่ามันใกล้กันเกินไป
จังหวะที่เขาเพิ่งเลิกแล้วมาคุยใหม่ถูกประมาณนี้นะคะ